เรื่องซื้อขายอีกสักเรื่องหนึ่ง
แต่อันนี้เนี่ยอ้างว่าทอนเงินผิด
แต่ว่าไปทำร้ายร่างกายเขาจนถึงคางแตกหลังดอกค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
แล้วก็พ่อค้าขายผลไม้คนนี้โดนเหล็กฟาดที่ศีรษะนะคะ

ล่าสุดคนที่ไปก่อเหตุที่ถือไม้
ถือเหล็กอยู่เนี่ยค่ะโดนจับได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้เอาเหล็กสี่เหลี่ยมตีนายวิเชียนคลอพิมายนะคะ
พ่อค้าขายผลไม้รถเข็นตีเขาจากข้างหลัง
บาดเจ็บที่ศีรษะที่คางแล้วก็ที่หลังนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยจรรย์สนิทวงสามสิบห้าที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ตำรวจสนบางขุนนลตามไปจับกลุ่มตัวนายนัดดันัยทองศรีค่ะ
อายุยี่สิบสองปีจับได้พร้อมกับท่อเหล็กสี่เหลี่ยมกลวงค่ะ
ยาวประมาณเมตรหนึ่ง เนี่ยค่ะอันนี้ที่เอาไปตีเขาครับ
ก็รับสารภาพค่ะบอกว่าทำจริงที่ทำเนี่ยเพราะว่ามาจากเรื่องเงินทอนนะคะ
เขาบอกว่าวันนั้นไปเอาแบงค์ร้อยไปซื้อฝรั่งในราคายี่สิบบาท
พ่อค้าก็ทอนมาให้แปดสิบบาท
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาเดินกลับมาแล้วบอกว่า

พ่อค้าก็ยืนยันบอกว่าก็รับมาเพียงแค่ร้อยบาท

ก็เลยเนี่ยเถียงกันไม่ลงตัวมีปากเสียงกันค่ะ
สุดท้ายพ่อค้าโดนทำร้ายนะคะ

แล้วก็คนที่เอาเหล็กไปตีเขาเนี่ย